เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
เป็นคลิปที่มีนักเรียนชั้นมหนึ่ง

รุมทำร้ายร่างกายคือตบตีอะ

บอกว่าเป็นปัญหาเรื่องของการแย่งผู้ชายกัน

อืมคลิปนี้นะคะโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าธิติวัฒน์
เขาโพสต์บอกว่าจุดที่เกิดเหตุก็คือถนนหน้าวัดเส้นทางสายแจ้ห่มเมืองปาน
หน้าวัดพระธาตุดอยซางอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางค่ะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยแล้วก็ไปคุยกับน้องเอนามสมมุตินะคะ
อายุสิบสามเรียนอยู่มหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง
น้องเป็นเด็กสาวที่อยู่ในคลิปที่ถูกรุมทำร้ายอะค่ะโอ้โห
ถูกกระชากหัวตบถูกขึ้นคล่อมอะไรแบบนี้นะคะ
น้องเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาเป็นช่วงปิดเทอม ครับ
คือน้องได้โพสต์เฟซบุ๊คไปต่อว่าเพื่อนผู้หญิงคนนึงที่สงสัยว่ามาแย่งแฟนของน้อง
บอกไปว่าถ้าจะแย่งก็มาขอกันดีก็ได้

วันเกิดเหตุคือนัดเจอกันเพื่อเคลียร์ปัญหา
ตอนแรกอีกฝั่งนึงจะนัดตบ
แต่ต่อมาบอกว่าคุยดี
จะไม่ทำร้ายก็เลยไปเจอที่หน้าวัด
ครับน้องคนเจ็บเขาบอกว่าเขาไปกับเพื่อนรวมแล้วสองคน
แต่อีกฝ่ายหนึ่งยี่สิบกว่าคนนะคะ
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็กรูเข้ามารุมทำร้ายตามที่เห็นในคลิป
แล้วก็มีผู้หญิงอายุสามสิบกว่าแล้วอะคนนี้เป็นคนที่ขึ้นคร่อม
แล้วก็เป็นคนที่เป็นหัวโจกรุมทำร้ายน้องอะค่ะน้องเขาบอกว่า
คนที่ไปมีเรื่องด้วยก็คือเหมือนกับว่าผู้หญิงที่อายุเยอะ
มาทำร้ายน้องแล้วก็บอกน้องว่าก็น้องอะ
ไปมีเรื่องกับเด็กในสังกัดของพี่ครับนี่ค่ะ
หลังเกิดเหตุน้องเขาเลยบอกว่าไม่ได้ไปแจ้งความไม่ได้ไปบอกพ่อแม่
เพราะว่าอยู่กับญาติแล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนญาติให้ออกจากโรงเรียนเดิมเลยนะคะ ครับ
ย้ายไปอยู่อีกโรงเรียนนึงเลยนะคะเพื่อตัดปัญหา อืม
ไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกส่วนกลุ่มที่ยกพวกมาทำร้ายน้อง
อยู่ในตัวอำเภอแจ้ห่มค่ะ นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุนัดกันจริง
ฝ่ายที่ถูกตบไม่ได้มากันแค่สองคนตามที่น้องเขาให้ข้อมูลนะ
เดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะ เขาโทรมาถามเขาเคลียร์กัน
เขาเคลียร์อะไรกันนี่แหละสักอย่างเรื่องอะไรเนี่ย
หนูไม่ทราบค่ะแล้วพอแต่พอเสร็จแล้วก็ให้นัด
ไปนัดเจอกันที่ดอยซาง แล้วก็มีเรื่องแล้วเขาก็ตีกัน
ก็แค่นั้นเขามีแชทคุยกันอยู่แต่เด็กมันไม่อยู่อะ
พี่ต้องให้หนูเรียกเด็กมา แล้วตอนนั้นเราไปไปไปห้ามไหม
ห้ามเด็กไหม หนูก็บอกแล้วว่าไม่ต้องตีกันได้ไหม
เขาก็บอกเขายังทักแชทมาเลยค่ะเขาถามกันว่าจะหมู่หรือจะเดี่ยว
ฝั่งนู้นก็บอกว่าหมู่ ฝั่งฝั่งที่โดนตบมานะ
ใช่ พี่อย่าบอกว่าเขามีสองคน ฝั่งนู้นมีสองคนเนี่ยนะฮะ
ทีแรกเขามีกันตั้งเยอะแล้วเขาไปซ่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
คือมาถามหนูมีอะไรหรือเปล่าแล้วตอนนั้นอ่าในส่วนของของเราเนี่ย
ตอนที่คนที่ขึ้นคล่อมน้องเขาที่ตบกระชากผมนั้นคือเป็นเป็นเป็น
คนรู้จักกันหรือว่ายังไง คนรู้จักกันค่ะ อืมผู้ใหญ่บ้านบ้านหลวง
ผู้ใหญ่อดีศรคำเลิศเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
บนแจ้ห่มอำเภอแจ้ห่มก็บอกว่า สองปีมาแล้วนะคะ
ที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านของกลุ่มผู้หญิงที่คาดว่าจะเป็นคนก่อเหตุนะคะ
เขาเกิดความกังวลเพราะว่าผู้หญิงกลุ่มนี้มักจะมีการพาเด็กผู้หญิงจำนวนมากมานั่งดื่มเหล้า
ครับ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านแถวนั้น
เคยเตือนไปหลายครั้งแล้วแต่บางครั้งตัวเองก็แบบไม่กล้าเตือนอะ
ชาวบ้านเคยรวมตัวกันไปแจ้งตำรวจสพแจ้ห่มแล้วด้วย
แต่ก็กลับถูกคนที่บ้านหลังเนี้ยมาต่อว่าชาวบ้านก็เลยยิ่งกลัว
ไม่กล้าไปแจ้งความกลัวจะได้รับอันตรายก็เลยอยากจะให้มาตรวจสอบพฤติกรรมของกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้ให้ด้วย